วันนี้นะครับพาไปที่ร้านร้านนี้

ใช่แล้วค่ะวันนี้เป็นกิมจิจากร้านกิมจิพลีสค่ะ
กิมจิเขาเนี่ยเป็นสูตรครอบครัวแบบ

เป็นกิมจิผักกัดขาวสูตรเกาหลีค่ะ
บอกเลยว่าถ้ากินกิมจิวันนี้

คุณจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของระบบย่อยอาหารภายใน
และทำให้ระบบขับถ่ายของคุณนั้นดีขึ้นด้วย

พร้อมแล้วคุณก็ถ่ายภาพเก็บไว้นะคะ

ส่วนไทยไม่ทันจดไม่ทันอยากจะสั่งมาทาน
พ่อค้าแม่ค้าอยากจะฝากร้านทำตามกติกาแล้วก็

โอ้โหแล้วเราจะผ่านเรื่องราวนี้ไปด้วยกันนะจ๊ะ
เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะคุณผู้ชม